ใครที่เลี้ยงสุนัขนะคะแล้วทราบว่าสุนัขของตัวเองเนี่ยกลัวเสียงฟ้าร้องฟังข่าวให้นี้นี้ให้ดีๆนะคะเพราะว่าบางคนเห็นกลัวเสียงฟ้าร้องไงก็ ไปโอ๋มันกัดนะคะ และเป็นสุนัขที่พันดุอยู่แล้วอย่างบางแก้วนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระยองค่ะมันกลัวฟ้าผ่านะคะกลัวเสียงฟ้าร้องนี่แหละกัดเจ้าขอค่ะ ค่ะ ง เนี่ยเนื้อที่แก้มซ้ายหายออกไปเลยนะ ใช่ค่ะเย็บสิบเข็มเลยนะคะเจ้าของสุนัขตัวนี้ที่ได้รับบาดเจ็บตามภาพชื่อว่าคุณ โอ้โฮ เวอะค่ะ อืม

ปกติจะปล่อยให้วิ่งเล่นเพื่อเฝ้าบ้านเฝ้าสวนไม่มีรั้วกำแพงกั้นหรอกป้องกันขโมยที่จะมาขโมยผลไม้แต่ถ้าวันไหนฝนตกหนักฟ้าร้องจะเอามาล่ามไว้แบบนี้เลยใต้ถุนบ้านเพราะสุนัขเขากลัวกลัวเสียงฟ้าร้อง ก่อนที่พ่อจะถูกกัดฝนตกหนักมากค่ะเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเป็นระยะเจ้าสองตัวนี้ก็ส่งเสียงร้องเนื่องจากตกใจเสียงดัง

สรุปเย็บไปเป็นร้อยเข็มและยังต้องรอผ่าตัดอีกนะคะ

อืมแต่เราได้ยินเสียง

แล้วก็วิ่งลงไปจะไปฟาดมันครับ

ตอนเย็นต้องผ่าตัดอีกรอบไม่รู้ต้องนอน

พอนักข่าวของเราถามว่าแล้วจะเอายังไงล่ะกับเจ้าทีเจ้าแทนเนี่ยทำยังไง
จะเลี้ยงต่อไหม ค่ะ เลี้ยงต่อค่ะ แต่ว่าก็จะต้องป้องกันด้วยการไปซื้อกรง
เอามาใส่เขาไว้ในช่วงที่ฟ้าร้องนะคะอ้าวก็แสดงความเป็นห่วงนะคะ
แล้วก็หลายคนต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าสุนัขเนี่ยเขากลัวแหละ
แต่เขาก็มีความตกใจอยู่ในนั้นด้วย ค่ะ ค่ะ